ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับตอนนี้มือปืนเนี่ยมามอบตัวแล้วนะฮะ เมื่อคืนนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบปีนะครับถูกยิงเสียชีวิตในบ้านเอื้ออาทรย่านสายไหม แล้วจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่า ลักษณะก็คือถค่ะ อืมูกแชทลวงออกมาฆ่านะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลัง ค่ะ
ว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปกับตำรวจสอนอสายใหม่นะครับเป็นอาคาร สี่สิบสี่ ในหมู่บ้านเอื้ออาทรย่านสายใหม่นะฮะ ตรงจุดที่พักบันไดชั้นสองนะฮะตรงจุดนี้ครับ นายณัฐพัฒน์เกตพรชื่อเล่นชื่ออาร์มอายุยี่สิบปีถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะครับ กระสุนเนี่ยเข้าที่ท้องด้านขวาหนึ่งนัด
ถึงพยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะครับ นี่คือนายณัฐพัฒน์นะครับนามสกุลเกตพรชื่อเล่นชื่ออาร์มอายุยี่สิบปีนะครับ มีเพื่อนของนายณัฐพัฒน์นะฮะ ที่เราคุยด้วยนะครับชื่อหนุ่มอายุยี่สิบปีเหมือนกันนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายณัฐพัฒน์กับแฟนสาวมาหาเขาที่ห้องพัก ห้องพักของเขาอยู่ชั้นสามของอาคารสี่สิบสี่ นะอาคารเดียวกับที่พบ ค่ะ
ถึงก็นั่งคุยกันสักสิบนาที หลังจากนั้นมีโทรศัพท์มาหานายณัฐพัฒน์ผู้ตายหลายครั้ง เพื่อนบอกว่าดูจากลักษณะการพูดคุยแล้วก็ดูค่อนข้างสนิทสนมกันนะ ถูกต้อง จนกระทั่งเวลาประมาณตีสองเนี่ย มีข้อความแชท บอืม คือมีการหยอกล้อกันอะไรแบบนี้ อกนายณัฐพัฒน์ว่ามาถึงแล้ว หลังจากนั้นณัฐพัฒน์ก็ออกจากห้องเขาไป แล้วก็เดินลงบันไดไปห้องเขาอยู่ชั้นสาม อืม ค่ะ
เดินลงบันไดมาก็ต้องถึงจุดทางพักของระหว่างชั้นสองก่อน นะฮะนั่นแหละ มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็รีบวิ่งลงไปดูเลยนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะออกจากห้องเข้าไปเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดพอออกไปดูก็พบว่าณัฐพัฒน์นอนหายใจรวยรินอยู่แล้วก็บอกกับเขาว่าไม่ไหวแล้ว ก่อนที่จะ เค่ะ อืม สียชีวิต

มาหลายครั้งแล้วครับแต่ว่านานนานจะมาที เราเห็นคนร้ายหรือ
คนร้ายไม่เห็นครับแต่ได้ยินเสียงรองเท้าวิ่งลงบันได
ประมาณสองสามคน ตามไปดู
แบบจุกคือจุกในอยู่แล้วก็บอกกับผมว่า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วเรียกชื่อผมแล้วก็บอกว่าไม่ไหว
นี่ฮะมีโทรศัพท์มาบอกมาถึงแล้วพอวิ่งออกมาเนี่ยฮะ
เดินลงบันไดมาเนี่ยถูกยิงตายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับนายสมนึกนะฮะเป็นรอปภของอาคารนะครับ
นายสมนึกอายุหกสิบปีนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็กำลังออกตรวจความเรียบร้อยตามอาคารต่างอยู่
นี่ฮะ คุณลุงบอกว่าเห็นผู้ชายวัยรุ่นสี่คนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำกางเกงขายาวซุ่มอยู่แถวทางขึ้นอาคาร
อาคารที่เกิดเหตุลุงบอกว่าลุงก็ยืนดูอยู่ห่างนะ
จากนั้นมีสองคนเดินขึ้นบันไดไปอีกสองคนเนี่ยรออยู่ข้างล่าง
คนที่เดินขึ้นบันไดไปไม่นานฮะแป๊บเดียวมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่วัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยที่ขึ้นไปก็จะลงมานะครับ
แล้วก็พากันซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สองคันแล้วก็ขี่หลบหนีไป

สอบสวนกำลังสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่นะฮะรวมทั้งเพื่อนของผู้ตายด้วยเนี่ย ตำรวจชุดสืบสวนก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ด้วยนะครับไปดูเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะฮะ แล้วก็ไปนำตัวในโม่นะในโม่เนี่ย คือผู้ชายที่ โทรศัพท์นะใช้โทรศัพท์แล้วก็แชทมาหา
ผู้ตายนะครับ ก็เอาตัวมาสอบสวนที่สอนอสายไหม ในโม่ให้การกับตำรวจว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เขาถูกคมนะผู้ชายที่ชื่อว่าในคมเนี่ย
ซึ่งรู้จักกันได้สักสองสามสัปดาห์ใช้ปืนจ่อหัวบังคับให้เขาพิมพ์ข้อความแชท
มาหานายนัทพัฒน์ผู้ตายเพราะว่าเขารู้จักกัน เพื่อล่อลวงให้นายณัฐพัฒน์เนี่ย ค่ะ
ออกมาแล้วจะได้ทำร้าย ก็เมื่อคืนนี้พอนายณัฐพัฒน์เดินลงบันไดมาถึงชั้นสองเนี่ย
คมก็ชักปืนออกมาจากเอวแล้วก็เจาะยิงนายนัทพัฒน์
ก็ยิงต่อหน้าต่อตาเขานั่นแหละ แล้วก็พากันวิ่งหนีออกมาแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
นี่ฮะตำรวจไปไล่ตรวจสอบนะฮะกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุแล้วก็ ไล่เบาะแสจนรู้ว่าอ๋อในโม่นี่เคย
เป็นเพื่อนกับผู้ตายนะแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปตรวจสอบเนี่ย
เป็นคนที่แชทมาหานายนัทพัฒน์ก่อนที่จะออกมาจากห้องของเพื่อนแล้วก็ถูกยิงตาย
ส่วนปมสาเหตุนะครับ นายโม่บอกว่าก่อนหน้านี้นายณัฐพัฒน์มีปัญหาส่วนตัวขัดแย้งกับนายคม
แต่เคลียร์กันไม่ได้เคลียร์กันไม่ลงตัวนี่ฮะก็เลยถูกแชทลวงออกมาแล้วก็ยิงเสียชีวิต
นี่คือภาพนะครับแล้วก็ข้อความที่เพื่อนของนายนัทพัฒน์เนี่ย
ได้โพสต์นะครับเพื่อที่จะแสดงความอาลัย นี่คือผู้ตายนะฮะอายุเพิ่งยี่สิบปีเท่านั้น นะครับ ค่ะ อืม
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ได้ไปคุยกับเพื่อนสนิท ของทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขารู้จักทั้งสองฝ่ายทั้งนายณัฐพัฒน์และนายคม โดยบอกว่า ก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนี่แหละนะ
ทุ่มเมื่อวานนี้ในคมเนี่ยโทรมาหาเขาบอกมีเรื่องให้มาช่วยหน่อยนะ
หลังจากมีปัญหากับในแตนลักษณะมองหน้าแล้วก็คำเมนต์กันนะครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออใจเย็นอย่าวู้วามแต่ในคมบอกว่ารู้ว่าในแตนเนี่ยเตรียมปืนเอาไว้ ก็เลยต้องเตรียมมาด้วย
จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งในคมส่งข้อความมาหาเขาว่า เดี๋ยวอาร์มก็คือนายณัฐพัฒน์
เดี๋ยวอามเนี่ยจะช่วยเคลียร์ให้เพราะรู้จักทั้งคมทั้งแตน
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นจะเคลียร์กันไม่ลงตัวหรือว่าบันดาลโทษะหรืออะไรยังไง
สุดท้ายอยู่ดีเอ้า นัทพัฒน์หรือว่าอามถูกยิงตาย
ผมแจ้งว่าอันนี้ก่อนเกิดเหตุเลยนะพี่ ผู้ตายเนี่ยน่าจะชื่อน้องอาร์ม
รู้จักทั้งน้องคมและรู้จักทั้งแตน เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องอาร์มน่าจะไปบอกกับที่ที่น้องคมเล่าให้ฟังนะครับพี่
น้องอาร์มเนี่ยรู้แล้วว่าน้องคมอะ มีอาวุธ ไว้ป้องกันตัวก็น่าจะน้องอาร์มเนี่ยน่าจะไปแจ้งกับทางแตน
ว่าแบบอ้าวพี่คมมีปืนแล้วนะอ่าแล้วทางเนี้ยฝากสารมาถึงน้องอาร์มไปถึงคมว่า
กูก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวกูจะไปยิงมันก่อนด้วย
อันนี้อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากน้องเลยนะครับคมบอกผมประมาณแค่ว่าอาร์มเนี่ยสนิทกับทั้งคู่
น่าจะปากไวไปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอะครับพี่

พยายามจะเคลียร์ให้ทั้งสองฝ่ายจบกันแต่ด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างน่าจะสาดโคลนประมาณนี้ครับ

เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนครับแต่ผมเป็นคนฟัง คนที่น้องรู้จักและน้องเคารพมาก
ก็คืออย่างสมมุติว่าผมเป็นคนบอกว่าคมหยุดนะหยุดเลยครับพี่ไม่มี
แล้วน้องเป็นคนขยันเป็นทหารมาก่อนนะครับ น้องเป็นทหารพรานมาก่อน
อยู่อดีตทหารพรานก็คืออยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยน้องอาสาสมัครลงเลยครับ
ข้อมูลที่เพื่อนพูดเนี่ยนะคะก็ไปสอดคล้องกับคำบอกเล่าของรุ่นพี่อีกคนนึงที่พักอาศัยอยู่ในบ้านเอื้ออาทรเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ในคมบันดาลโทษะยิงในอามเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ในอามเอาเรื่องในคมพกปืนไปบอกนายแตนนี่แหละ
และเท่าที่รู้ทั้งตัวในอามและในคมเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้หญิงหรือยาเสพติดแน่นอน
หลักคงเป็นเรื่องศักดิ์ศรีอะค่ะ
ก็ผมรู้แค่เรื่องเห็นมีมองหน้ามองตากันเฉยแค่เหมือนไม่รู้จักกันคำเห็นกันแค่นั้นแหละผมก็ไม่ได้คิดว่าถึงขั้นจะท้ายิงกันหรืออะไรอย่างนี้ผมไม่รู้เรื่อง
ทั้งคู่เป็นเด็กดีหมดทั้งสามคนนี้เป็นเด็กดีหมดเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุมันมาจากอะไรแค่นั้นเองที่เขาทะเลาะกันเพราะเขาอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ในเอื้อทอนแฟลตเดียวกันหมดอยู่ในบ้านเดียวกันเจอกันทุกวัน น้องก็ไม่ได้มีพวกคิดคิดอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะมีแล้วเรื่อง แล้วเรื่องประเด็นเรื่องชู้สาวก็ไม่มี มองในมุมนักเรียนก็จะเป็นเหมือนรุ่นน้องไม่เคารพรุ่นพี่อะไรประมาณคำพูดคำจา
ถ้าสรุปจากข้อมูลที่เราได้มาทั้งจากรุ่นพี่และจากเพื่อนเรื่องก็คือในคมคนก่อเหตุเนี่ยมีปัญหากับอีกคนนึงที่ชื่อในแตนต่างฝ่ายต่างมีปืนทั้งคู่ด้วยนะร่ำจะยิงกันอยู่ในอามที่ถูกยิงตายเนี่ยเสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจาให้ในคมกับในแตนเคลียร์ปัญหากันแต่ในคมดันมารู้ทีหลังว่าในอามเนี่ยไปบ
ใจครับแล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัวสุดท้ายก็เลยมาเกาะเหตุยิงในอามจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ส่วนคนที่พักอาศัยอยู่ในห้องชั้นสองตรง
จุดที่ในอาร์มถูกยิงเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเขาหลับสนิทเลย
มันเป็นช่วงเวลาคนนอนนะคะตีสองตีสามเนี่ยเขากำลังหลับสนิทเลย
ครับเขาได้ยินเสียงดังเหมือนมีของตกเหมือนกัน
แต่เขาไม่รู้ว่านั่นคือเสียงปืนแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันเลยด้วย
เสียงปืนประมาณกี่นัดนะครับคุณป้า ได้ยินแค่เสียง
ปั้งเหมือนเป็นเสียงของตกอ่าเหมือนของตกคือตอนนั้นในใจไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืน
สนิทก็คืออยู่ในห้องแล้วหลับสนิทห้องมันเป็นห้องแบบว่าเข้าไปแล้วยังมีห้อง
มีห้องนอนแต่ว่าเรานอนข้างนอกอะไม่ค่อยได้ยินเพราะเสียงมันจะอยู่ตรงนี้
พอมาได้ยินอีกทีก็ มากันเยอะแยะแล้วคน นี่ฮะคือไม่มีเสียงทะเลาะ
ไม่มีเสียงพูดคุยเลย คือมาถึงก็ยิงเลยฮะ ค่ะ
หลายคนเลยบอกว่าเอางั้นต้องฝากความหวังไว้ที่กล้องวงจรปิดแล้วล่ะ
ครับเพราะว่าที่อาคารแห่งเนี้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยอืม
คุณคารินก็ไปสำรวจกล้องวงจรปิดโดยรอบอาคารที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดที่อาคารสี่สิบสี่อะค่ะอ่า
มีแต่กล้อง แต่ไม่มีเมมโมรี่การ์ดค่ะ อืม
ก็คือบันทึกเหตุการณ์ไม่ได้ ก็คือถ่ายได้อย่างเดียวค่ะ ครับ
หรือไม่ตำรวจก็อาจจะได้ไปแล้วก็ได้ใช่ไหมฮะ ก็เป็นไปได้
ก็ไปไล่เบาะแสจนได้เจอใช่ไหม
ว่าใครส่งข้อความมาใครมาอะไรยังไงแชทเชิดหากันเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก่อนที่ผู้ต้องหาเขาจะมามอบตัวเนี่ย
เขามีการโพสต์เฟซบุ๊กก่อนนะคะ ใช่ อ๋อเหรอฮะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คก็เลยบอกว่า ในคมนี่แหละ ตัวในคมเนี่ยเหรอ
นี่โพสต์แบบนี้เลยไม่ต้องตามจับผมหรอก
ผมลูกผู้ชายพอผมเข้าไปมอบตัวแน่เรื่องนี้มันสุดจริง
จะยิงผมก่อนนี่ค่ะ บอกว่าจะยิงเขาก่อนอย่างนี้เหรอ
เขาพูดทำนองเหมือนกับว่าเขาจะโดนยิงก่อนเขาก็เลยต้องยิงกลับ
ทำนองนั้นนะคะ นายเศรษฐวุฒิเกรดพรพ่อของในอาม
ผู้ตายค่ะก็บอกว่าทำใจไม่ได้เลยทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป
แล้วตอนนี้ก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายโม่ด้วยที่บอกว่า
คมเอาปืนจ่อหัวให้ส่งข้อความล่อลูกชายออกมา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอรอฟังคำให้การของผู้ต้องหาถึงสาเหตุที่ฆ่าลูกเขา
แล้วก็ยอมรับว่าเออลูกผมก็เป็นคนใจร้อนแหละแต่ผมก็พยายามสอนตลอดอะ
อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใครตั้งใจว่าปีหน้าจะพาลูกชายไปรายงานตัวขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน
คิดเลยนะคะว่าลูกจะมาเสียชีวิตแบบนี้
อย่าเข้ามาเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมยังทำใจไม่ได้
เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปกับการที่คุณยิงระยะเผาขน
แล้วใช้ลูกซองเบอร์สิบสองซึ่งหมายถึงว่า คุณกะชีวิตเขาเลย
อันนี้บ่งบอกเลยว่าเขากะตายเลยนะครับ อาวุธปืนที่คุณ พกมาเนี่ย
คุณรู้แล้วประสิทธิภาพเป็นยังไง แล้วระยะที่คุณยิงคุณรู้ ว่าผลมันจะเกิด
เกิดยังไง คุณเป็นทหารคุณต้องรู้ว่า
อาวุธปืนเนี่ยมีความร้ายแรงแค่ไหน ระยะประชิด
มันมันหวังผลได้เลยคือคุณจงใจที่จะฆ่าอาม
ผมกล้าพูดได้เลยถ้าคุณจะบอกว่าอาร์มจะยิงก่อน
ผมไปที่เกิดเหตุไม่มีปืน นอกจากคุณพ่อจะทำใจไม่ได้แล้ว
ญาติญาติครอบครัวเพื่อนของผู้ตาย
ก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะคะบรรยากาศที่วัด
เนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเลยค่ะหลายคนก็มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะ
ใช่ไหมบอกว่าผมมอบตัวแน่ตอนนั้นเขาไม่ได้ระบุเวลาไง
ช่วงเย็นเนี่ยค่ะเขาติดต่อนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ผู้ช่วยนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
สพักเพื่อไทยให้เป็นคนพาเขามอบตัว
ในคมคนที่ใส่หมวกนะฮะ
ใช่ไปติดต่อผู้ช่วยสอสอพักเพื่อไทยคนหนึ่ง
ให้พาเขามอบตัวกับตำรวจสอนอสายไหมหน่อย
แล้วเปิดใจกับไทยรัฐทีวีด้วยว่า
เขาฆ่าผู้ตายทำไม
อืม เมื่อวานอะทุ่มครึ่งเนี้ยครับ

เพื่อที่ผมอาจจะเข้าไปคุยกับเพื่อนสองคนก่อน
แต่อันนี้ไอ้คนที่ผมยิงตายอะ
ไปบอกฝั่งนู้นว่าจะเล่นผมด้วย
แล้วจะเอาด้วยก็เข้าไปตอนทุ่มครึ่ง

คมมึงไม่ต้องเข้าไปแล้วมันรู้แล้ว
มีคนไปบอกก็คือไอ้คนที่ยิงนี่แหละ
ไอ้ที่ผมยิงอะครับมันไปบอกครับ
แล้วแต่ก่อนหน้านั้นอะ
ที่มันจะมีเรื่องหมาดหมางกับไอ้นี่ก็คือว่า

แล้วผมไปช่วยช่วยนะครับ
แล้วมันก็มาพูดว่าพี่มาช่วยทำไม
เนี่ยครับผมก็เลยแบบเสียใจไง
คำพูดที่มันพูดมาผมก็เลยทิ้มไปสองสามหมัด
พอเราไปช่วยอย่างนี้คำขอบคุณอะไรก็ไม่มีครับ

ใช่ครับบันดาลโทษะแล้วก็คือว่า
ได้ยินมาว่าเขาบอกว่าเจอผมจะยิงผมเลย
ผมก็เลยนี่แหละครับคำนี้แหละครับ
ที่ว่าเจอผมจะยิงผมเลย
เขาบอกเขาบันดาลโทษะเพราะว่าผู้ตายไม่ให้เกียรติเขา
แล้วก็เนี่ยค่ะปมเหตุการณ์ต่างทั้งไปเข้ากับอีกฝั่ง
ตอนแรกบอกจะเป็นตัวกลางแต่เหมือนจะไปเข้ากับอีกฝั่ง
รุมเขาด้วยจะยิงเขาก่อนด้วย
ไหนจะมีประเด็นเรื่องที่เขาเคยช่วยแฟนของคนตาย
แต่กลับไม่ได้รับแม้แต่คำขอบคุณแถมยังโดนถามอีกว่ามาช่วยทำไม
แต่นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ

คือยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายนัทพัฒน์ผู้ตายด้วย
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
นี่คือคำกล่าวอ้างของคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าเขาก็สามารถจะกล่าวอ้างอะไรก็ได้นะครับ
จริงไม่จริงข้อเท็จจริงยังไงมูลเหตุยังไงก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนต่อไป

ทำไมมาติดต่อทางนายเอกพบให้พาไปมอบตัว
คือในคมเนี่ยบอกว่าก็เขารู้จักแล้วเขาก็รู้สึกไว้วางใจ
เขากลัวว่าถ้าเขาเข้าไปมอบตัวเพียงลำพังเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
ทีนี้ก็กลัวความไม่ปลอดภัยขึ้นมาเลย

พกปืนนี่ก็ไม่ปลอดภัยนะคะตัวคุณเองเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนะครับ ก็ถูกพาไปมอบตัวนะครับ
ท่านผู้ชมไปดูภาพนะฮะตอนที่แม่ของในคมรู้ข่าวว่าลูกชายจะมามอบตัวเนี่ย
มาถึงก็เจอหน้ากันนะครับ

ก็ร้องห่มร้องไห้นะผู้ต้องหานะครับแม่ก็มากอด
จากนั้นในคมนี้ก็ก้มกราบเท้าแม่นะ

ฝั่งนี้เนี่ยยังมีโอกาสก้มกราบเท้าแม่นะ
ยังมีโอกาสได้เจอได้พูดคุยได้ลูบหัว
อีกฝั่งนึงเนี่ย เขาไม่มีโอกาสอะไรเลยนะฮะ
เพราะถ้าฟังจากเพื่อนบอกเนี่ยคือลงบันไดมา
ก็ถูกยิงเลยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
แม่เสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย ในคมก็ถูกพาตัวไปนะครับ
ขึ้นรถไปมอบตัว ที่สอนอสายไหม นะฮะ ค่ะ
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนปืนเนี่ยในคมอ้างว่าเอาไปทิ้งป่านะ
รวมทั้งชุดที่ใส่ในคืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้ด้วย ค่ะ
บอกว่าเอาไปโยนทิ้งคลองไปแล้ว เดี๋ยวตำรวจก็คงต้องไปไล่
ตามหากันต่อนะฮะทำผงทำแผนหาของกลาง
เกี่ยวกับคดีต่างต่างนะครับที่เกิดขึ้น เบื้องต้นนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ นี่เพื่อนๆที่ไปด้วยกันนี่ต้องขยายผลต่อนะ
ใช่ค่ะ จะร่วมกันฆ่าหรือเปล่านะจะรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ
ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ลูกชายทำลงไป
ขอให้ลูกสู้คดีนะผิดถูกอะไรยังไงก็ว่ากันไป
พร้อมจะให้อภัยกับการกระทำของลูกพ้นโทษออกมาก็ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน
ถูกนำตัวไปถึงสอนอสายไหม ถึงสอนอสายไหมเนี่ย
ทางฝั่งของญาติของผู้ตายเนี่ยเขารู้ข่าวว่าจะมา ค่ะ
เขาก็มาดักรออยู่ เขาก็อยากรู้อะ
นี่ฮะ
ไม่ต้องมองหรอกคุณแม่มัน ไปเลย ไปเลย
เอาป่ะ

ส่งเขาขึ้นรถ มาก่อนแล้ว รีบมอบ
พี่แม่งตายตกผู้ชายกันล่ะ

นะ
อนบ้าง
นี่ฮะ นั่นคือแม่ของ

ก็ต้องเข้ามาช่วยเป็นคน

ความแล้วล่ะนะครับตำรวจก็ขอ
ความร่วมมือให้ครอบครัวทั้งสองฝั่งเนี่ย
เดินทางออกจากพื้นที่ไปก่อน
เดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ต่อ